พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร
ทางทิศเหนือ บริเวณพื้นที่ด้านนอกรั้วราชวัตร นายพรธรรมธรรมวิมล ภูมิสถาปนิก กรมศิลปากร
ได้ออกแบบงานภูมิสถาปัตยกรรมบริเวณนี้ โดยคำนึงถึงความสง่างาม สมพระเกียรติ
และถ่ายทอดโครงการในพระราชดำริที่โดดเด่น จากทั้งหมดที่มีกว่า สี่พัน โครงการ
ที่พระองค์พระราชทานให้แก่ประชาชนชาวไทยได้มีชีวิตที่อยู่ดีกินดี
นี้เนี่ยจะเห็นว่าการการใช้องค์ประกอบที่เป็นน้ำนะครับหรือการใช้ แนวความคิดในเรื่องของนำเสนอโครงการพระราชดำรินะครับ
คือการสร้างสรรค์คือการใส่เอาสิ่งสิ่งที่คิดว่าจะเหมาะสมแล้วก็แสดงถึงพระอัจฉริยภาพ
หรือตัวตนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยลงไปในในงานภูมิสถาปัตยกรรม
นะครับดังนั้นมันครั้งนี้เนี่ยจึงมีความพิเศษหรือแตกต่างจาก งานภูมิสถาปัตยกรรมในในครั้งก่อนๆ
โดยกว่าร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นอกรั้วราชวัฒน์ทางทิศเหนือ
เนรมิตเป็นแปลงนาข้าวจำลอง
โดยกรมการข้าวได้คัดเลือกกลุ่มพันธุ์ข้าวที่มีกลิ่นหอมสามสายพันธุ์
ได้แก่ พันธุ์ปทุมธานีหนึ่ง ข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า และข้าวกอขอสามหนึ่ง หรือปทุมธานี แปดสิบ มาปลูก
บริเวณขอบคันนาออกแบบเป็นสัญลักษณ์เลขเก้าไทยสีดินทอง
เป็นเชิงสัญลักษณ์สื่อว่าพระเมรุมาตรที่สร้างขึ้น
น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่
เก้า และข้าวที่ปลูกในช่วงพระราชพิธีได้ออกรวงกลายเป็นทุ่งรวงทองของพันธุ์ข้าวต่างๆ
ที่มีกลิ่นหอมและสง่างามสมพระเกียรติ
รอบนาข้าวโอบล้อมไปด้วยโครงการเกี่ยวกับน้ำ
เช่น บ่อแก้มลิง ที่ใช้เก็บน้ำไว้ช่วงน้ำหลาก
ใช้แนวคิดมาจากลิงที่อมกล้วยไว้ในกระพุ้งแก้มคราวละมากๆ
แล้วค่อยๆนำออกมาเคี้ยวและกลืนกินภายหลัง
ฝายน้ำล้นที่นอกจากจะใช้เก็บน้ำบริเวณต้นน้ำและบริหารทรัพยากรน้ำ
ทั้งยังช่วยชะลอน้ำในช่วงน้ำหลาก
เครื่องกลเติมอากาศแบบประหยัดค่าใช้จ่าย
หรือกังหันน้ำชัยพัฒนาที่พระราชทานพระราชดำริให้ประดิษฐ์ขึ้น
นำมาช่วยแก้ไขปัญหาน้ำเสีย
นอกจากนี้ยังมีพืชและพันไม้พระราชทาน ทั้งหญ้าแฝก ต้นยางนา และมะม่วงมหาชนก
ส่วนพื้นที่นอกรั้วราชวัตรถูกประดับตกแต่งด้วยพันไม้มงคลนานาชนิด
โดยนายกำพลตันสัจจา ผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยาเป็นผู้ออกแบบตกแต่ง
การประดับตกแต่งไม้ดอกไม้ประดับรอบพระเมรุมาตร
เน้นต้นไม้ที่ช่วยส่งเสริมให้พระเมรุมาตรสง่างาม
ดอกดาวเรือง ดอกไม้ประจำวันพระราชสมภพรัชกาลที่เก้า
นับสามแสนต้นเพื่อสร้างความงดงามให้พื้นที่ดูเรียบ
ง่ายและพอเพียง ถือว่าผมโชคดีที่สุดนะครับ
ที่ได้มีโอกาสได้ทำงานถวายให้แก่พระองค์ท่าน ผมเองไม่รู้ว่าจะ
ตอบแทนบุญคุณพระองค์ท่านได้ยังไง แต่นี่เป็นเรื่องที่ผม ผม เป็นอาชีพผม
ที่ผมเป็นนะครับผมได้ทำวันนี้เนี่ยผมถือว่าผมโชคดี
แล้วก็อยากจะทำให้ดีที่สุดให้แก่พระองค์ท่านเพื่อตอบแทนบุญคุณพระองค์ท่าน
ให้มีแก่พวกเราทุกคนนะครับ
ในมณฑลพิธีรอบลานพระเมรุมาตรทั้งสี่ทิศ สร้างสระน้ำปลูกบัวหลวงหลากหลายพันธุ์
ที่ดอกมีขนาดใหญ่และมีสีชมพูที่เลือกใช้ดอกบัวเพราะเป็นไม้ไทย
ซึ่งสื่อถึงความบริสุทธิ์เกี่ยวกับพุทธศาสนาและปัญญา
เราก็ได้ไปค้นค้นคว้าหรือศึกษาจากภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วัดสุทัศน์
ที่มีการเขียนฉากเกี่ยวกับป่าหิมพานต์สระอโนดาต
แล้วเราก็ได้เป็นแรงบันดาลใจนำมาออกแบบ
อยู่ในบนบนสาโนดาตนะครับ
อันนี้คือคือสิ่งที่เรา คิดแล้วก็นำมาตีความ
จนมาก่อสร้างให้ให้ให้เป็นสระอโนดาตอยู่ฐานพระเมรุปัจจุบัน
สรุปก็คือพื้นที่ภายในนะครับรอบพระเมรุมาตรเนี่ย
จะเป็น แนวความคิดหรือมุมมองที่สื่อถึงความเป็นสวรรค์
ความเป็นที่ตั้งของ เขาพระสุเมน
ซึ่งอยู่ตรงกลางจักรวาลนะครับเป็นภาพของสวรรค์นั่นเองครับ
บริเวณรอบฐานทั้งสี่ของพระเมรุมาตรสร้างเป็นสระอโนดาต
ซึ่งเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ห้าสายในชมพูทวีป
ภายในสระประดับตกแต่งด้วยเขามอขนาดน้อยใหญ่
รวมทั้งยังมีสัตว์หิมพานต์ประกอบด้วย ช้างสิบตระกูล
รวม สามสิบ ตัวนำมาประดับตกแต่งสระอโนดาตฝั่งทิศเหนือ
ปั้นโดยทีมวิทยาลัยเพาะช่าง
ความสำคัญของช้างสิบตระกูลนี่ก็คือ
ได้ปรากฏอยู่ใน ลักษณะของเรื่องราวของไตรภูมินะครับ
ว่าเป็นหนึ่งในปากแม่น้ำที่ปรากฏอยู่ทางในด้านหนึ่งของสระอโนดาต

และก็เป็นลักษณะของช้างที่อยู่ในหมวดพรหมพงศ์

มันเป็นลักษณะของเอ่อเอ่ออุดมคติที่ทางช่างโบราณได้เตรียมตรงนี้ไว้นะครับ
ทำให้ทำให้ ความสมบูรณ์ของ ลักษณะของ เขาพระสุเมนเนี่ยสมบูรณ์ขึ้น

รวมมากกว่า ยี่สิบ ตัว
ฝั่งทิศใต้ โคแปดตระกูล รวม ยี่สิบ ตัว ประดับตกแต่งสระอโนดาต
สิงห์สี่ตระกูลรวม ยี่สิบ ตัว ประดับตกแต่งฝั่งทิศตะวันออก
สัตว์หิมพานต์ส่วนใหญ่จะมีขนาดความสูงจากพื้นถึงหลังไม่เกิน สี่สิบ เซนติเมตร
และหากเป็นขนาดเล็ก มีความสูงจากพื้นถึงหลังไม่เกิน สามสิบ เซนติเมตร
นอกจากนี้สระอโนดาตบริเวณมุมขั้นกั้นระหว่างสัตว์มงคล
จะประดับตกแต่งด้วยสัตว์ผสม ประกอบด้วย
กลุ่มกินนรี ร่างกายท่อนบนเป็นมนุษย์ ท่อนล่างเป็นนก มีปีกบินได้
กลุ่มหงส์อย่างคชปักษาที่มีหัวเป็นช้าง ส่วนล่างเป็นหงส์ ลำตัวกับแขนเป็นครุฑ
กลุ่มนก เช่นทันทิมา มีรูปเป็นครุฑยืนถือกระบอง หัวมีงอน มีจะงอยปากใหญ่และงองุ้ม
กลางหลังมีปีก มีหางแบบไก่ ขาทั้งสองเรียวเป็นขานก
และกลุ่มนาคมีลักษณะตัวเป็นงูตัวใหญ่ มีหงอนและมีเกล็ดเหมือนปลา
งานปั้นสัตว์หิมพานต์นี้ปั้นโดยนายสมชายบุญประเสริฐ ช่างปั้นปูนสด จังหวัดเพชรบุรี พร้อมคณะรวม ห้าสิบ คน
ซึ่งทุกคนก็มีต่างจุดมุ่งหมายเดียวกันคือทำงานออกมาเพื่อ สนองพระ พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอย่าง หาที่สุดไม่ได้ก็
ก็ก็มีความภาคภูมิใจแล้วก็จะทำงานให้เต็มที่เต็มความสามารถ ทุกๆท่านครับ
การตกแต่งภูมิสถาปัตยกรรมโดยรอบพระเมรุมาตรในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
นอกจากจะใช้แนวคิดของภูมิจักรวาล ภาพสวรรค์ และสวนแบบไทยๆ มาออกแบบเพื่อสื่อว่า
พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ยังได้มีการออกแบบซึ่งคำนึงถึงประโยชน์การใช้สอย สง่างาม และสมพระเกียรติ